มาดูความคืบหน้าที่ประชาชนได้รับความเสียหาย
จากโครงการเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำนะคะ
ซึ่งเจ้าของโครงการก็ถูกจับฐานช่อกงประชาชน
โดยให้การปฏิเสธแล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้หลอกลวงนะคะ
ล่าสุดค่ะพนักงานสอบสวนเจ้าของคดี
เตรียมที่จะคัดค้านการประกันตัว
และเตรียมที่จะนำตัวฝากขังศาลจังหวัดขอนแก่นในวันพรุ่งนี้ค่ะ
ตำรวจภูธรเมืองไหมคณะทำงานคดีฉ้อโกงประชาชน

ก็ได้เบิกตัวนายอินทัศน์สารพันธ์
ประธานชมรมพัฒนาอาชีพแห่งประเทศไทย
หรือชื่อเดิมนะคะใช้ชื่อว่าศูนย์วิสาหกิจชุมชนเวียงคำฟ้ากระนวล
ซึ่งเป็นเจ้าของโครงการเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำกว่า หนึ่งแสนล้านบาท
ได้นำตัวมาสอบปากคำเพิ่มเติม
หลังจากถูกจับกุมได้ที่หอพักย่านมินบุรีนะคะ
โดยพันตำรวจเอกวิทยาทองเหลา
รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่น
ก็เปิดเผยว่านายอินทัศน์ให้การปฏิเสธรายละเอียดต่างๆ

แต่ก็มีข้อมูลพูดคุยกันบางส่วนที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
ซึ่งนายอินทัศน์อ้างว่าไม่ได้หลอกลวงนะคะ
กำลังพยายามเสาะหาแหล่งเงินทุนมาปล่อยกู้ให้กับประชาชนจริง
ตำรวจก็จะนำตัวนายอินทัศน์ไปขออำนาจศาล
ผลัดฟ้องฝากขังในวันพรุ่งนี้
พร้อมกับคัดค้านการให้ประกันตัว
เนื่องจากขณะนี้อยู่ระหว่างการสอบสวน
และรอผู้เสียหายเข้ามาแจ้งความดำเนินคดีค่ะ
ขณะที่ตัวแทนธนาคารแห่งประเทศไทย

ว่าต้องการแจ้งความเอาผิดนายอินทัศน์ฐานหมิ่นประมาท
เนื่องจากนำธนาคารแห่งประเทศไทยไปกล่าวอ้าง
เพื่อสร้างความน่าเชื่อถืออยู่ตลอดค่ะ
ส่วนนายสมชาติวงธราธรทนายความของนายอินทัศน์
ก็ได้เข้ามาพบพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรเมืองไหม
เพื่อที่จะเตรียมหาหลักทรัพย์จำนวนหนึ่งแสนบาทมาประกันตัว
โดยเชื่อว่านายอินทัศน์ไม่มีความผิดในข้อหาหลอกลวงประชาชน
เพราะว่าที่ผ่านมาเป็นคนที่ชักชวนคนอื่นมาสมัครร่วมกัน
หลังจากที่นายอินทัศน์ได้สมัครไปแล้วก่อนหน้านี้ที่จังหวัดนนทบุรี
แล้วก็เตรียมที่จะไปแจ้งความร้องทุกข์
เพื่อดำเนินคดีกับชายสามคนที่จังหวัดนนทบุรี
หลอกลวงให้นายอินทัศน์สมัครเข้าเป็นสมาชิกกลุ่มวิสาหกิจเวียงฟ้าอีกด้วยค่ะ